ช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะขับรถกันเยอะ

อีกทั้งพรุ่งนี้เขาจะเปิดขายแอลกอฮอล์แล้วใช่ไหม
นับนิ้วรอแล้วอะแต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า

และที่สำคัญดื่มต้องไม่ขับค่ะห้ามเด็ดขาด

คราวนี้มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายนะคะ

คนขับกระบะขับมาด้วยความเร็วจนเสียหลัก

ชนเข้ากับรถกระบะอีกคัน
แล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
ที่มันน่าโมโหก็คือคนขับกระบะคันที่เสียหลักคันแรกอะ
จังหวะที่ลงมาเนี่ยยืนแทบไม่อยู่อะ

แล้วก็ไม่ยอมมาคุยกับเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่เขาไปช่วยแถวนั้นนะ
คือยืนไม่ไหวแล้วก็ยังเมาอยู่เลย
มาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคุยกันก่อนเร็ว ระวังแขนแขนระวังระวัง โอ้ขนาดนี้ยังขับรถมาได้ไงวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเรามาจากไหน

บ้านอะไรนะ บ้านเอื้อแม่ บ้านเอื้อบ้านเอื้อจะไปไหนเนี่ย
บ้านครับ แถวไหนบ้านเราบ้านเรา อยู่บ้านเดือไหมครับ
บ้านเอื้อไหนเอื้อ เอื้อบ้านเซิร์ เอื้อบ้านเซิร์ครับ เรา จะกลับบ้านเซิร์แต่เรามาจากไหน จากบ้านเอื้อเหมือนกันครับ
มันว่าไหนฝั่งนู้นมันมันดึงแล้ว
เอื้อเอื้ออยู่บ้านเป็นนะครับ
รู้รู้ตัวไหมเนี่ยขับรถชนเขาเนี่ยรู้ตัวไหม

เนี่ยค่ะคือเมาจนแบบเนี่ยสภาพนะตอนนี้คือเมาจนแทบคลานอะ
ทั้งเมาทั้งมึนอุบัติเหตุด้วยแต่น่าจะเมาหนักกว่า
แล้วคุณผู้ชมเห็นจังหวะที่เนี่ยผู้ชายที่ใส่เสื้อออกม่วงเข้าไปตบศีรษะ
นี่คือญาติของคนเจ็บเขารับไม่ได้ค่ะ
คนที่ก่ออุบัติเหตุที่ว่าเมาจนยืนไม่อยู่เนี่ย
ชื่อว่านายกัมพลกะการดีนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
รถเขาเนี่ยเมาเสียหลักแล้วก็ไปตกลงข้างทาง
ปีนมานั่งอยู่ตรงนี้คือเหมือนเหมือนเปิดกระจกเอาไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็นั่งอยู่ตรงประตูรถไม่ยอมออกมา
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เรียกบอกให้ขึ้นมาขึ้นมา
เจ้าตัวไม่รู้ว่าไม่อยากออกมาคุยหรือเดินไม่ไหวกันแน่
นั่งนิ่งพอจังหวะที่พยายามจะแบบเดินขึ้นมาจากตรงร่องน้ำเนี้ย
ก็เนี่ยค่ะกุมหัวแล้วก็ร่วงลงไปคลานอยู่กับพื้นเลยด้วยซ้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพานทองบ้านบึง
บริเวณสามแยกหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหงนะคะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือนายสงครามสินทุอายุสามสิบสองปี
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขานอนอยู่ริมถนนขาหักทั้งสองข้าง
แขนซ้ายหักลูกอันทะแตกอาการสาหัสกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์
ก็เร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพานทองแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
รถจักรยานยนต์ของเขานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงสภาพเนี่ยค่ะเศษเหล็กดีดีนี่เอง
เฉียวชนด้านข้างบริเวณท้ายรถ คนขับเนี่ยคิ้วขวาแตก
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะเราก็เลยได้มีการพูดคุยกับคนขับกระบะคนนี้ด้วย
เขาชื่อนายอภินันจินดาสิริพันธ์อายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาปกติแหละจนถึงสามแยกตรงที่เกิดเหตุ
เขาก็ชะลอรถเปิดไฟเลี้ยวเตรียมจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดหนองม่วงใหม่
ซึ่งอยู่หน้าโรงพยาบาล จังหวะกำลังจะเลี้ยวรถค่ะ
นายอภินันบอกเห็นมาแต่ไกลเลยว่ากระบะอีซูซูดีแม็กสีบรอนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ขับพุ่งข้ามเลนมาโอ้โหตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในรถอะ
มีลูกสาวกับหลานสาวอยู่ด้วยเขาหันไปคุยกับเด็กเด็กในรถว่า
ลูกทำยังไงดีมีรถขับข้ามเลนมาคือเหมือนเป็นการบอกให้คนในรถรู้ว่า
มันจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดกับเราแล้วนะแล้วนายอภินันก็เลยรีบหักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายเพื่อหลบ
แต่หลบไม่พ้นทั้งคันเนี่ยค่ะมันก็เลยเกิดเป็นการเฉียวชนเข้าที่ด้านขวาช่วงท้ายของกระบะ
ก่อนที่รถของนายกัมพลคนเกาะเหตุเนี่ยจะพุ่งตรงไปชนกับมอเตอร์ไซค์นายสงคราม
แล้วก็ตกลงไปในคูน้ำข้างทางสภาพหน้ารถก็เลยพังยับเยินนะคะ
นายอภินันบอกว่าทุกครั้งที่ขับผ่านแยกนี้เขาจะระวังเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าสามแยกนี้มันเป็นสามแยกอันตรายอุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก
ซึ่งเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เขาเชื่อว่า นอกจากสติที่เขามีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะหลวงพ่อแก้ววัดหนองตำลึงที่เขาศรัทธาแล้วก็ห้อยคอติดตัวไว้ช่วยเขาแคล้วคลาดก็เป็นได้
พังหมดผมยังโมโหเลยว่าทำไม
ทำไมขับขนาดนี้ขับแรงมาก
ไม่ได้ใส่ร้ายเขานะเขาขับแรงจริงไปดูกล้องได้เลย

แต่ได้ยินเสียงดังลั่นเลยดังโครมตอนนั้นน่ะพอเสียงลอยเข้าหูปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่า
สามแยกหน้าบ้านต้องเกิดอุบัติเหตุรถชนกันอีกแน่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย
สามแยกตรงนี้รถชนกันทุกเดือนค่ะ
แล้วยิ่งช่วงเทศกาลหรือวันหยุดสุดสัปดาห์นะอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกสัปดาห์เลย
อย่างเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาออกมาดูก็ตอนที่อุบัติเหตุมันเกิดไปแล้วนะคะ
ตอนออกไปก็เห็นว่ามีกระบะสองคันชนกันแล้วก็มีซากมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างถนน
คิดในใจเลยว่าต้องมีคนเจ็บหรือตายแน่แน่ ชาวบ้านก็บอกว่าสามแยกนี้บางคนเชื่อว่าเป็นสามแยกอาถรรพ์
เพราะอุบัติเหตุเกิดบ่อยเหลือเกินบ่อยจนเหมือนกับว่าต้องมีตัวตายตัวแทน
ไม่ได้ชนกันนะคะชนสารเพียงตาเลยค่ะ
พุ่งชนศาลแล้วก็ทะลุกำแพงโรงพยาบาลไปเลยอะ
เจอบ่อยเจอจนชินแล้วมีเกือบทุกเดือน บางเดือนก็เกือบจะทุกวันยิ่งทุ่งเทศกาลอะไรอย่างนี้
เมื่อคืนได้ยินเสียงดังอยู่ประมาณก่อนสองทุ่มแหละตุ้มหนึ่ง
พอได้ยินปุ๊บก็หมาก็เห่าแล้วก็รู้แล้วเออมีอุบัติเหตุ
ก็เปิดประตูออกมาดูหน่อยเขาก็เคยมีทำสารเพียงตาทำอะไรอยู่ที่อนามัยมี
เคยมีทำสารทำอะไร ก็ มีลดน้อยลงมาบ้าง
เพราะอนามัยเขาก็มีทำบุญประจำปีอยู่แล้วปีนี้
ทำบุญครั้งปีทำบุญครั้งแล้วก็จะช่วงตอนปีใหม่อะไรอย่างนี้
ก็จะมีเหตุบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยถ้าปีไหนที่ไม่ได้ทำหรือขาด
การสนใจดูแลอะไรก็จะมีมีบ่อยอะไรอย่างนี้ หนัก
ซึ่งศพของนายสงครามที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวก็ได้นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านเก่าในตำบลบ้านเก่าค่ะ
ทีมข่าวได้ไปเจอกับนางชมัยพรทองใบวัยห้าสิบแปดปีแม่ของนายสงครามนะคะ
ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายบอกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านแฟน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร แม่บอกว่าถ้าลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดเกิดเหตุ
ช้าก็ได้หรือเร็วก็ได้สักสิบวินาทีเนี่ยลูกก็คงจะไม่ตายแล้ว
ตอนนี้ครอบครัวก็ช็อกมากนะคะแล้วก็ตกใจมากด้วย
รู้สึกเหมือนถูกพญามัจจุราชในคราบคนเมาพรากชีวิตลูกชายไป
ส่วนฝั่งครอบครัวนายกัมพลผู้ก่อเหตุเองก็เดินทางมาพบครอบครัวของนายสงครามด้วยนะคะ
มาขอขมาแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพจำนวนนึงรับปากด้วยว่าจะรับผิดชอบและชดใช้ให้ในทุกๆกรณี
ตอนนี้นายกัมพลเองก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านบึงค่ะ
ถ้านายกัมพลออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็สัญญาว่าจะพานายกัมพลมากราบขอขมาศพแล้วก็ครอบครัวของนายสงครามด้วย
เขามาบ้านเพื่อนเขาแล้วเขาไปบ้านแฟนเขาเขาจะกลับบ้านเขาไปทุกวันเขาอยู่มาเป็นปีปีแล้ว
ถ้าคันนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแข่งกันมาหรือประมาทมันก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คิดว่าถ้าเกิดเขาออกมาช้าวันนี้คงจะไม่เจอมัจจุราชสองตัวนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาไปไวกว่านี้ก็ไม่เจอเนี่ย
ใช่ไหม แต่ทีนี้มันทำไงได้มันเกิดแล้วอะเนอะ เสียใจไหมเสียใจ
ต่อให้เขาได้เงินมีเงินมาให้เราเป็นสิบสิบล้านมันก็ไม่คุ้มค่าชีวิตลูกเรานะ หัวอกคนเป็นแม่แบบนี้ทุกคน
เขามีหลานด้วยเขามีลูกเล็กสองคนนะหญิงคนชายคน
ส่วนทางด้านแม่ของนายกัมพลผู้ก่อเหตุนะคะก็บอกว่าครอบครัวเองก็เสียใจมากเหมือนกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งมีคนเสียชีวิต
ซึ่งทางครอบครัวก็ตั้งใจมาแสดงความขอโทษนะคะแล้วก็จะขอเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพให้หนึ่งคืน
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลืออีกจำนวนนึงด้วยสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนถามว่าได้คุยกับลูกชายไหม
แม่บอกว่าก็ได้คุยนะลูกบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ด้วยว่าทำคนตาย
ตัวลูกชายเพิ่งจะรู้ว่าไปขับรถชนคนตายจากข่าวนี่แหละ แม่บอกว่าลูกชายพูดกับแม่สั้นๆว่ารู้สึกผิด
จุกจนพูดอะไรไม่ออกแล้วก็เอาแต่นอนหันข้างร้องไห้เอาผ้าห่มปิดหน้า
แม่บอกว่าแม่มักจะเตือนลูกเสมอนะว่าถ้าดื่มเหล้าเนี่ยอย่าขับ
แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ไม่ต้องดื่มเลยวันที่เกิดเหตุเนี่ยลูกอะขับรถออกมาบอกว่าจะไปบ้านเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนทำของแจกคนยากไร้ ไม่มีใครที่บ้านรู้เลยว่าลูกออกไปแล้วลูกไปดื่มเหล้าที่ไหนหรือดื่มกับใคร
บอกปกติลูกไม่ค่อยดื่มค่ะถ้าดื่มเนี่ยนานถึงจะดื่มสักที
เขาไม่ค่อยดื่มหรอกค่ะพูดจริงก็ดื่มก็นิดหน่อยช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปกติเขาจะไม่ดื่มเป็นประจำทุกวันไงค่ะ แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาก็รู้สึกผิด ค่ะก็เขาไม่รู้ด้วยนะคะว่าตอนแรกมีมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มและมีคนตายเขาไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้หรอกเพราะแม่ถามเขาว่าหนูเห็นไหมเขาบอกเขาไม่เห็นหนูไม่รู้นะแม่หนูเพิ่งจะมารู้
เขารู้แต่ตอนที่ว่าเขาปัดตบรถอะไรนะวีโก้แค่นั้นนะคะที่เขาหลุดออกมา
ก็พูดว่าก็แม่ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่า เขาก็น้ำตาไหลเขาก็
เขาเหมือนเขาจุกเขาพูดอะไรไม่ได้อะค่ะก็เลยบอกว่าเออนี่
มันเป็นอย่างนี้แต่วันนี้แม่ต้องไปคุยกับญาติเขาแล้วแม่ก็ต้องไปช่วยเขา
สำหรับในแง่ของคดีความนะคะพนักงานสอบสวนสภ.พานทองก็ดำเนินคดีกับนายกำพลสองข้อหาด้วยกัน
คือขับรถขณะมืนเมาสุราและขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอนายกำพลที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการดีขึ้นก่อนถึงจะอายัดตัวมาดำเนินคดีนะคะ อืมแต่จากภาพที่เห็นคือ เมาหนักมากนะคะ ถึงขั้นที่บอกว่าไม่รู้ว่าขับรถชน เมาหนักมากจริงๆค่ะ